แบบนี้อย่าหาทำนะคะคุณเอาง่ายเขาว่าแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเดือดร้อนคนอื่น
แต่รถกระบะคันนั้นไปชนเข้ากับรถเก๋งที่ขับสวนทางมา
นั่นแหละค่ะคันต้นเหตุนะคะเห็นไหมกลับรถแล้วกลางถนนแบบนี้ค่ะ
รถกระบะลบแล้วชน เต็มๆเข้ากับรถเก๋งแบบนี้นะคะ แล้วเป็นไงกระบะเป็นไงคันนู้น หนีค่ะเห็นไหมหนีเลยไปเลย สงสัยมองไม่เห็นมั้งคะว่าเกิดอุบัติเหตุ ไปเลยฮะ
นี่น้ำใจงามมากลงมาจากรถมาดูคนขับรถเก๋งนะคะชาวบ้านแถวนั้นก็ช่วยกันนะคะ
ช่วยคนขับรถเก๋งออกมาจากรถแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
วันที่เจ็ดมกราคมสักประมาณช่วงสี่โมงเย็นค่ะ
หลังเกิดเหตุคนขับรถกระบะก็นำภาพคลิปนี้ล่ะค่ะ
มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะเพื่อให้ชาวเน็ตช่วยกันแชร์
หารถคันที่ตัดหน้าป้ายทะเบียนอะไร
ถ้าใครรู้ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยนะคะ
มารับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำลงไปนะคะ
ช่วยกันแชร์นะคะช่วยกันแชร์ตามมาให้ได้ค่ะ ครับ